เป็นทวนาเมนต์ระดับโลกนะครับมาโหมลงกันว่าเหตุใดหนุ่มไทยจึงไม่ควรพลาดรายการนี้
ติดตามได้หนึ่งนาทีมีเฮครับ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้
ไปดูอีกหนึ่ง

หนึ่งเหตุผลที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด

ที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดคืนนี้

นะครับถ่ายทอดไปทั่วโลกให้
น่ารักนี่คือสาวๆนะครับ
ทีม Official ของ One Championship และแน่นอน อื้อหือ โอ้โ

เปิดดูเถอะครับ หนุ่มไทยทั้งหลาย
ศึกนี้ทั้งตื่นเต้น ตื่นตา และตื่นใจ
ใจละลายแบบนี้ รับชมได้คืนนี้